ตอนนี้นะคะหลังจากที่ขึ้นบ้านใหม่
มูลค่าบ้านใหม่เนี่ยสี่สิบล้านนะคุณผู้ชม

ถอยรถหรูรถใหม่ป้ายแดง

อีกแล้วค่ะซึ่งเธอก็ได้

ในโซเชียลนะคะแล้วก็

ทุกเหตุการณ์ในชีวิตพระในบ้านคือสิริมงคล
คือรถคันนี้เนี่ยคุณพ่อเป็นคนเจิมรถใหม่ให้นะคะ
ซึ่งก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดี
พร้อมกับชื่นชมนักร้องสาวว่าเป็นตัวอย่างที่ดี

แถมยังขยันทำมาหากินอีกด้วย
ส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคกับตัวเลข
ก็ส่องป้ายทะเบียนกันเอาเองนะคะ

งวดนี้จะให้โชคหรือเปล่า

ตาดีได้ตาร้ายเสียเราอยู่ตรงนี้เราอาจจะมองไม่เห็น
แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นแน่นอนนะคะว่า
เป็นเลขอะไรนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกัน
คือหลายคนที่เพ่งเล็ง ป้ายทะเบียนรถของจ๊ะเนี่ย
เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านเลขที่บ้านของจ๊ะเคยให้โชคให้ลาบมาแล้ว
เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่หลายคนขอดูป้ายทะเบียนรถ
สุดยอดเลยนะคะเพราะว่าตั้งใจทำงานมาตลอด
แล้วก็เลี้ยงดูพ่อแม่อีกหนึ่งอย่างที่จ๊ะเนี่ย
เราควรจะเอาเป็นตัวอย่างก็คือเรื่องของความกระตันยูนั่นเองนะคะ